คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับของการประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่ในช่วงโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะเป็นการประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศเลยนะคะหมายความว่าทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะคะ
คุณก็ต้องอยู่ที่บ้าน นะ ยกเว้นอาชีพที่เขามีข้อยกเว้นเพราะความจำเป็นหรือถ้าเจ็บป่วยไม่สบายอันนี้ออกจากบ้านได้ ถูกต้อง ค่ะ
ไปหาหมอนะฮะท่านผู้ชมครับ คืนนี้ละวันศุกร์ด้วย เป็นยังไงกันบ้างทักทายกันหน่อยนะฮะคืนนี้วางแผนกันไว้ยังไงลองบอกเราหน่อย
ของคนไทยในช่วงเวลานี้ยังต้องช่วยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคนะครับได้แถลงนะฮะแถลงว่าผู้ป่วยโควิด๑๙
ในไทยวันนี้เนี่ยตัวเลขเฉพาะวันนี้นะครับพบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น
อีกหนึ่งร้อยสามรายนะฮะ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สี่สิบแปด ราย
เป็นสนามมวยเนี่ยหนึ่งสถานบันเทิงสองนะครับเป็นข่าวที่เคยมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ผู้ที่เดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนานี่หก
ผู้ที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันผลไปก่อนหน้านี้สามสิบเก้านะฮะ
กลุ่มผู้ป่วยใหม่ที่เป็นผู้ป่วยใหม่เลยในวันนี้นะครับมีสี่สิบสี่รายนะครับ
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสิบห้ารายสัมผัสผู้เดินทางจากต่างประเทศสองราย
เป็นผู้ที่มีอาชีพเสี่ยงสิบสามรายและเป็นบุคลากรทางการแพทย์ห้าราย
ช่วงนี้มีข่าวบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อทุกวัน นะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีผู้ที่ไปในสถานที่ ที่เป็นที่ ชุมนุมของผู้คนเนี่ยสี่รายนะครับ
แล้วก็มีจุดอื่นอีกห้ารายมีผู้ที่ต้องสอบสวนโรคว่าไปติดมาจากที่ไหนนะฮะสิบเอ็ดราย
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วมีเจ็ดสิบหกรายนะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
วันนี้สี่ศพด้วยกันถ้าดูตัวเลขสะสมนะครับ
ณ ขณะนี้ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับ
นั่นเท่ากับว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลที่ต้องรักษาอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะฮะเสียชีวิตไปแล้วสิบเก้าศพ

นายแพทย์ทวีสินบอกว่าเรื่องมาตรการที่จะออกมา
ในช่วงเวลานับจากนี้ไป หรือว่าเริ่มต้นในคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คงต้องเข้มข้นมากขึ้นอย่างเช่นการชะลอการเดินทางเข้าประเทศนะฮะ
เรื่องนี้จะยกเว้นให้กับผู้ที่ทำเรื่องขออนุญาตมาก่อนหน้านี้
ก็คือกลุ่มคนไทยจากอินโดนีเซียหนึ่งร้อยคนอันนี้เขาขออนุญาตไว้แล้ว
จะเดินทางมาถึงไทยหกเมษายนนะครับมีกลุ่มคนไทยที่มาจากมาเลเซียแปดสิบสามคน
แต่ทั้งหมดเมื่อมาถึงแล้วต้องกักตัว นะฮะซึ่งคุณหมอทวีสินบอกว่า
กักตัวเนี่ยกักแบบสถานที่ที่รัฐเตรียมไว้ให้กักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ค่ะไม่ใช่ต่างคนต่างกลับไปกักตัวที่บ้านนะคะ ต้องกักตัวตามสถานที่ที่ภาครัฐจัดเอาไว้ให้ ถูกต้อง
เหมือนคนที่มาจากอู่ฮั่นช่วงแรกเลย ใช่แล้วกักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแบบความเข้มข้นแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายรัฐมนตรีกล่าวถึงเรื่องการประกาศเคอร์ฟิวที่จะเริ่มต้นสี่ทุ่มคืนวันนี้นะครับ
หรือว่าการที่จะชะลอการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยอาจารย์วิศนุบอกว่า คงใช้คำว่าปิดประเทศไม่ได้นะ
คำสั่งชะลอการเดินทางเข้าประเทศเพราะสนามบินของไทยก็ยังเปิดอยู่นะครับ
แต่จะอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตที่จะเดินทางเข้ามาได้อย่างเช่นการขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยได้
ส่วนเรื่องเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหสถาน จะประเมินสถานการณ์กันแบบวันต่อวันนะฮะ
จากนี้ไปจะประเมินแบบวันต่อวันว่าได้ผลมากน้อยขนาดไหน
เพราะบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหสี่ทุ่มถึงตีสี่มันจะได้ผลหรือเปล่า
นี่ฮะอาจารย์วิศนุบอกว่าเดี๋ยวดูแบบวันต่อวันก่อนนะฮะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร
ถ้าสี่ทุ่มถึงตีสี่เริ่มคืนนี้ยังมีผู้ฝ่าฝืนยังออกมาจากบ้านหรือไปรวมกลุ่มสังสรรค์เป็นอันตรายต่อการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็ต้องเข้มข้นมากขึ้น ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็จะขยายเวลาเคอร์ฟิวเพิ่มอาจจะเป็นคือสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยคือหกชั่วโมง
อาจจะเพิ่มเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมง ใช่หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ค่ะ
ขณะนี้หกชั่วโมงครับ สี่ทุ่มถึงตีสี่ แปลว่าในช่วงเวลาหกชั่วโมงนี้ ไม่ควรจะมีผู้ใดทั่วประเทศออกมาเดินมาเหิน มานั่งรถลงเรือไปเหนือล่องใต้อยู่ตามถนนหนทาง
มาตามมาอยู่ตามร้านอาหารร้านกาแฟที่ไหนไม่ได้ทั้งสิ้น เพราะนี่คือการห้ามออกนอกเคหสถาน
หวังว่าในหกชั่วโมงนี้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือลดจำนวนคนที่ออกมาเตร็ดเตร่เร่ร่อนเดินทางอยู่ ตามท้องถนนได้พอสมควร
กลางวันเนี่ยท่านไม่ค่อยออกมาเดินเล่นกันอยู่แล้ว เพราะท่านทำงาน พอหยุดงานกลางคืนแล้วมักจะพักผ่อน
พวกที่กักกันอยู่สิบสี่วันนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับอึดอัดก็จะออกมากลางคืน พอเราปิดเสื้อกลางคืนด้วยมันก็เท่ากับต้อนกลับเข้าไปบ้านแล้วล่ะทีเนี้ย
ค่ะ ไปดูโทรทัศน์อะไรกันซะดีกว่า แล้วรัฐจะใช้เวลาหกชั่วโมงนี้ทำความสะอาดบ้านเมืองด้วย
คือเข้มข้นถึงขั้นที่ว่านักข่าวถามว่าแบบนี้จะอนุญาตให้นักข่าวไปทำข่าวนอกเคหาสถานได้ไหม
อยากไปถ่ายภาพว่าเออเคอร์ฟิลล์ถนนมันเงียบมันไม่มีคนอยากถ่ายภาพมาออกข่าวอาจารย์วิษณุบอกเลยว่าไม่ได้นักข่าวยังไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ
ทุ่มถึงตีสี่เคอร์ฟิลล์จริง ๆถ้าฟังจากอาจารย์วิษณุเนี่ยอันนี้จะชัดเพราะเป็นการตอบคำถาม ของคนที่อาจจะติดใจสงสัยว่า จริงคือเข้มข้นจริง
ตกลงสี่ทุ่มถึงตีสี่แล้วเชื้อโรคโควิดสิบเก้ามันมีช่วงเวลาเข้าออกเป็นกะด้วยเหรออันนี้โควิดหรือผี
โควิดหรือกระสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ สิ่งที่อาจารย์วิษณุบอกเนี่ยอันนี้ชัดเจนคือเคอร์ฟิวที่ประกาศมาไม่ใช่เพื่อจะ จัดการกับโควิด สิบเก้า แต่เป็นการจัดการกับคน
ใช่ ค่ะเพราะว่าเหมือนที่เรานำเสนอข่าวอะค่ะก็ชอบมีคนที่อาศัยช่องว่างอะออกไปรวม ตัวกันตอนเวลากลางคืน ตามพื้นที่ที่เขาอ้างว่าก็เป็น พื้นที่สาธารณะนี่ ทำไมเขาจะมานั่งไม่ได้ล่ะ ทำไมจะมารวมตัวกันไม่ได้ล่ะตรงนี้จะจัดการ กับกลุ่มบุคคลเหล่านั้นแหละ นะ ครับ อ่า ใช่ ครับอืม ครับ นี่
เขายังไม่เริ่มมาตรการอันนี้เป็นการตั้งด่านตรวจทั่วไปนะครับ
อ่าส่วนผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ อ่าท่านฟังไว้นะฮะ
ฝ่าฝืนเรื่องของมาตรการเคอร์ฟิลล์มีความผิด
โทษสูงสุดจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ต้องจำเป็นเท่านั้นอย่างเช่นป่วยต้องไปพบแพทย์ไปโรงพยาบาล
หรือว่าคนที่มีอาชีพเฉพาะที่ได้รับข้อยกเว้น
ส่วนนี้ครับท่านผู้ชมครับเพิ่งออกมาเนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับ
ประกาศมาณวันที่หนึ่งเมษายน
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีออกประกาศเรื่อง
ห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุม

เพื่อเป็นการลดโอกาสการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด๑๙

จึงกำหนดห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรม
หรือการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะฮะ
แต่การทำกิจกรรมภายในครอบครัว
ที่อยู่ในเคหสถานของตนเอง
หรือกิจกรรมของทางราชการ
ซึ่งมีมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่ปลอดภัย
ฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

รวมตัวกันได้ก็คือคนในครอบครัวตัวเองเท่านั้น
อยู่ภายในเคหสถานของตัวเองเท่านั้นนะคะ
แล้วอย่าไปหาช่องว่าเขาบอกให้อยู่ในเคหาสถาน

เขาเช็คได้นี่ครอบครัวคุณเหรอ
ไม่ใช่ครอบครัวคุณแล้วอะไรมาจับกลุ่มกันสิบคนยี่สิบคน

บอกเลยว่าหลักการเบื้องต้นในการออกมาตรการต่างของภาครัฐนะตอนนี้นะ
เขาใช้คำว่าสุขภาพนำเสรีภาพ

ก็จะมีมาตรการต่างที่หลายคนมองว่ามันลิดรอนสิทธิเสรีภาพของเรา

เพราะว่าตัวเลขในบ้านเราอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอ

ตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกแต่หลักล้านแล้วนะ

มาแบ่งแยกย่อยว่าในแต่ละภาคแต่ละจังหวัด
มีผู้ป่วยจำนวนเท่าไหร่แล้วบ้างนะคะ

แถลงอย่างเป็นทางการช่วงกลางวัน
ของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ดังนั้นถ้ามีผู้ป่วยเพิ่ม

ตัวเลขจะไปปรากฏในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการ

ที่มีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ

ประจวบคิริขันสิบสามราย

สระบุรี ห้ารายค่ะ

เชียงใหม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามากที่สุดนะคะ สามสิบสอง ราย
รองลงมาคือเชียงราย เก้า ราย นครสวรรค์ เจ็ด ราย แม่ฮ่องสอน ห้า ราย
พิศนุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ลำพูน จังหวัดละ สาม รายค่ะ
มาดูภาคอีสานนะคะ นครราชสีมายังมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะคะ
รายรองลงมาคืออุบลราชธานีสิบสี่รายบุรีรัมย์สิบสองรายสุรินทร์และอุดรธานี
ส่วนภาคตะวันออกนะคะ ผู้ป่วยมากที่สุดก็คือที่ชลบุรี
ห้าสิบสี่ รายค่ะ สระแก้ว สิบสอง ราย ฉะเชิงเทรา สิบเอ็ด ราย
ระยอง สี่ ราย จันทบุรีและปราจีนบุรี
จังหวัดละสามรายค่ะ มาดูภาคใต้นะคะ
ภูเก็ตเนี่ยค่ะที่เราบอกผู้ป่วยเยอะนะครับ
ของตำรวจตอนนี้เขาเข้มมากนะฮะ ใช่ค่ะ
ถ้ารถไม่ใช่ของทะเบียนจังหวัดนั้นพื้นที่นั้นเนี่ย
โอ้โหท่านต้องแจงกันยิบเลยว่าจะผ่านจังหวัดเขาเพราะอะไร

การเดินทางออกนอกจังหวัดคือยังไม่ได้ห้ามแล้วก็มีบทลงโทษ
เป็นการขอความร่วมมือแต่ก็ต้องย้ำว่าต้องขอความร่วมมือจริงนะคะ
อยากจะให้สำริดผลโควิด สิบเก้า หายไปจากประเทศไทยเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ